นั่นก็ทำให้ครอบครัวของผู้โดยสารชาวจีนต้องยื่นฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากสายการบิน
เนื่องจากว่าถ้าเกินเวลา สอง ปีแล้ว จะไม่สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ตามข้อตกลงระหว่างประเทศครับ
ครอบครัวและญาติกว่า สิบ คนของผู้โดยสารชาวจีนได้ยื่นคำร้องต่อศาลกรุงปักกิ่งในวันนี้นะครับ
เพื่อฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายตัวเลขเงินชดเชยที่เรียกร้องอยู่ที่คนละ ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบสาม ล้านบาท ขึ้นอยู่กับอายุและรายได้ของผู้เคราะห์ร้าย
ขณะที่ทนายความตัวแทนครอบครัวผู้สูญหายที่ยื่นฟ้องเปิดเผยว่า
ยังมีญาติผู้เคาะร้ายอีกจำนวนมากที่เชื่อว่าบุคคลอันเป็นที่รักน่าจะยังคงมีชีวิตอยู่
จนทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างกันเองขึ้น
เพราะคิดว่าหลังจากที่ยอมรับค่าเสียหายจากสายการบิน
ทำให้บริษัทสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบและพ้นผิด
ก่อนที่สุดท้ายคนทั่วโลกก็จะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ขณะที่มาเลเซียเมื่อวานนี้นะครับได้มีการจัดพิธีรำลึกโดยมีครอบครัวเพื่อน และผู้สนับสนุนรวมตัวกัน
ระลึกถึงผู้ที่เดินทางไปกับเครื่องบินลำดังกล่าวท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปอย่างโศกเศร้า
ขณะที่รัฐมนตรีคมนาคมมาเลเซียเปิดเผยว่าจะเปิดเผยรายงานความคืบหน้า
สำหรับปฏิบัติการค้นหาฉบับที่สองในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้
นอกจากนี้สมาชิกรัฐสภาของมาเลเซีย
ก็จะร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที
เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย

พร้อมด้วยผู้โดยสารและลูกเรือ สองร้อยสามสิบเก้า คน
เพื่อไปยังกรุงปากกิ่งก่อนที่จะหายไปจากจอเรด้า
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าน่าจะตกลงทางตอนใต้ของมหาสมุทรอินเดีย
แม้ว่าจะผ่านไปเกือบสองปีแล้วแต่ภารกิจการค้นหาใต้ทะเล
ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตร
ใช้งบประมาณไปแล้วกว่า สี่พันหกร้อย ล้านบาท
ก็ยังไม่สามารถระบุจุดตกของเครื่องบินได้

เจ้าหน้าที่ก็เตรียมที่จะยุติการค้นหา
ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้